แต่เอาอย่างนี้คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความน่ารักของเพื่อนซีกันแล้วใช่ไหม

แต่เป็นสัตว์น่ารักมากที่เป็นความรักต่างสายพันธุ

ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ

โอ้โหหมากับไก่

ใช่ไปด้วยกันได้เป็นหมาขี่ไก่

ไก่บอกกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เวลาจะสื่อสารกันคุยกันแบบนี้
คุณนี่เข้าใจสิงสารสัตว์จริง

มันก็เป็นเรื่องราวน่ารักคุณเคยเห็นภาพน่ารักแบบนี้ไหมล่ะ

มันก็ไม่มีภาพน่ารักแบบนี้ให้ได้ดูเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นเราก็เอาภาพนี้มาให้คุณผู้ชมดู

ตายแล้ว ที่เดียวกับคุณแหละ ที่เดียวกับคุณ